เกมแรกนะครับก็เล่นในบ้านถือว่าได้ใจนะครับ
จริงเราเกือบจะชนะได้มากกว่าสกอร์ที่เห็นอยู่นะครับ

เราเสียประตูช่วงท้ายเกมทำให้เรานั้นถือคลองความได้เปรียบอยู่เล็กน้อย
แล้วก็เสียไปสองอเวโกครับ
เกมที่ ช้างอารีน่านะครับ
บ้านของบุรีรำรอบสิบหกทีมสุดท้าย
เกมแรกนะครับเปิดบ้านเจอกับชุนบุกฮุนไดครับจากฝูงเคลีก
นี่เป็นประตูที่บุรีรำขึ้นนำครับ

หม่งเล่นทางครับดูมุมนี้ชัดเจนนะครับ
เลือกที่เสาแรกครับไม่ต้องแรงครับ
รูปร่างสูงใหญ่คุมทิศทางบอลสบายอยู่แล้ว
จากนั้นก็บุกหนักนะครับทางชุนบุ๊ก
แล้วบอลจังหวะสองที่อันตรายครับเขาเจาะจังหวะแรกไม่ได้ครับแต่ว่าเติมขึ้นมาแถวสอง ได้ยิงเข้าไปครับ ตีเสมอสำเร็จนาทีที่ห้าสิบในช่วงครึ่งหลังครับจากริคาโดโลเปสนะครับ
ได้เลี้ยงลุยเข้าไปครับ หลบสองสามคนแล้วก็ยิงนิ่งๆเลยครับนาทีหกสิบเก้า
หนึ่ง สู่สกอร์แบบนี้นี่เข้าทางเลยนะครับถ้าไปเล่นเกมที่สองแต่สุดท้ายครับยื้อไม่อยู่ครับ
กับชัยชนะที่ถือว่าเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ของนักฟุตบอลไทยในการชนะทีมที่แข็งแกร่งอย่างชุนบุ๊ก
แล้วก็จะพยายามทำแบบนี้ต่อไปให้ได้ในเกมหน้าครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับ
ที่จะมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนในวันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็จะประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ
วันที่แน่นอนแล้วนั่นก็คือหลังจบเกมไทยลีกนัดที่สิบห้า
แล้วก็จากการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลมีการทำจดหมายไปยังต้นสังกัดของผู้เล่นที่มีชื่อ
อยู่ในข่ายติดทีมชาติชุดใหญ่ ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ คนนะครับ
ก็จะตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนเนี่ยก็มีการเช็คกันไปยังสโมสรต่าง
ล่าสุดนะครับที่ปรากฏมาแล้วว่าไม่มีชื่อแน่ๆเนี่ยก็คือเกิกฤทธิ์ทวีการแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ
นักเตะจากชนบุรี เอฟ ซี เพราะว่ามิรวรรณรายวัชเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ส่งเอกสารไปนะครับให้กับสโมสรได้รับทราบในเรื่องนี้
แม้ว่าทั้งคู่จะทำผลงานได้ดีในหลีกปีนี้ก็ตามครับ

เสาร์ที่ สอง มิถุนายนนะครับเข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็เริ่มคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นา
ทีไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ